ไปดูที่คลองน้ำแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชัยนาทตอนตีสองค่ะคุณผู้ชมจู่ๆมันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเปลือยกายไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
ได้ครับหลวงปู่ ครับ ครับหลวงปู่ ดึง
ดึงไว้อยู่ใช่ไหมพี่ ผมเห็นแล้วปู่ ขอบคุณมากครับ ปู่ พี่

กูเพื่อนมึงเนี่ยไม่ใช่พี่มึงลุกก่อน เฮ้ยที่ไฟบิ๊กกูจับได้แล้วบิ๊ก อะมึงลุกมา
มา มามา
ไม่รู้เป็นอะไร โอ้ยไม่ไหวว่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น

แต่ที่แน่คุณพี่โชว์ของแล้วหนึ่งนะคะ

เปลือยขึ้นมาเลยอะตำรวจก็แบบเห็นแล้วก็อุจาตา
สุดท้ายก็มีการนำผ้าขนหนูสีขาวมาคลุมเขาไว้ก่อน

คุณผู้ชมดูภาพนี้สิถ้าเกิดว่าชาวบ้านชาวช่องไปเห็นตอนตีสองเนี่ย
เอาจริงนะใครเห็นก็เข้าใจไม่ผิดคิดว่าเอาตายหรือเปล่า

ลอยนิ่งอยู่พนมมือพูดอยู่ในคลองน้ำแบบนี้
ใกล้กับวัชพืชผักตบชะบาตอนแรกก็เหมือนเกลี้ยกล่อมเขา
บอกว่าให้ขึ้นมาบนฝั่งก่อนไหม
อย่าเพิ่งนอนเปลือยกายอยู่ในคลองแบบนี้
เขาไม่ยอมขึ้นนะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็มีการใช้เชือก
ที่เป็นเชือกผ้าเชือกสีขาวเนี่ยมีการมัดคล้องตัวเขา
แล้วก็ลากขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จแบบนี้
เจ้าตัวบอกว่าของเข้านะคะ
ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบเก้าปีค่ะ
ลอยคออยู่ในคลองวังไร่ในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลบ้านกล้วย
ในเมืองชัยนาฏตอนตีสองโอ้โหเห็นแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยภายหลังจากที่เขานำตัวขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว

คุณพี่เครียดอะไรไปลอยน้ำอยู่แบบนั้น
กลางดึกกลางดื่นค่ำกลางคืนแบบนี้ไม่ยอมกลับไปบ้านไปช่องอะนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าอยากจะร้องเรียกให้หลวงปู่มาช่วย
เพราะว่าเขาเนี่ยโดนของเข้าโดนคุณสัยโดนมนต์ดำต่าง

บางช่วงบางตอนเขามีการชี้มือบอกกู้ภัยด้วย
บอกว่าเนี่ยเห็นไหมตอนที่ผมลอยอยู่ในน้ำอะ

หลวงปู่มาหาผมหลวงปู่จะมาช่วยผม
ให้คุณสัยออกจากตัวเขาชี้มือแบบนี้ด้วย
แต่ขอย้ำนิดนึงนะคุณผู้ชมเราไม่ได้หมายความว่า
หลวงปู่ที่ผู้ชายคนนี้อ้างถึงท่านจะเป็นยังไงนะ
แต่เขากล่าวอ้างไปเฉยอันนี้ด้วยความเคารพค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าไปพาดพิงถึงหลวงปู่เนอะ
แต่ผู้ชายคนนี้เขาพร่ำเพ้อไปเองถึงหลวงปู่ท่านนั้นอะเนาะ
แต่จริงแล้วหลวงปู่ก็คงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขานี่นี่ชี้มือบอกว่าหลวงปู่มาสะกิดผมหรืออะไรแบบนี้นะคะ

ไม่ว่าจะโดนของโดนคุณสัยโดนมนต์ดำ
หรือว่าจะมีหลวงปู่ที่เป็นที่พึ่งทางใจมาช่วย

เขาคนนี้ไปสงบสติอารมณ์และฝากญาติหน่อยนะคะ

ไม่เช่นนั้นอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ